คุณผู้ชมคะถ้าจะนับกันอย่างเป็นทางการจริง
วันนี้ถือเป็นวันแรกนะคะที่อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์
ผู้ว่ากรทมเข้าทำงานที่สาราว่าการกรุงเทพมหานคร
เรารู้กันดีว่าอาจารย์ชัดชาติตื่นเช้าชอบวิ่ง

บอกเจ้าหน้าที่กรทมว่าไม่ต้องมาเช้าตามผมก็ได้
เข้าใจว่าทุกคนมีครอบครัวมีภารกิจส่วนตัว
ไม่ต้องกังวลใจถ้าผมไปเช้า ไปตีสี่เช้าไหมคะ ครับ

ไปตีสี่เลยคุณผู้ชมไปวิ่งก่อนค่ะ
ไปวิ่งรอบเสาชิงช้าแล้วก็อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ทำงานนะคะ
บอกว่าถ้ามีโอกาสก็จะไปสำรวจวัดพระแก้วยังไม่เคยไปดูบรรยากาศตอนเช้าเลย
แต่เนี่ยค่ะวันแรกก็มีประชาชนมายื่นหนังสือร้องเรียนสองกลุ่ม
กลุ่มแรกคือเครือข่ายคนพิการที่อยากได้หมวกกันน็อกให้เด็ก
ผู้ว่าชัชชาติบอกว่าเดี๋ยวจะส่งต่อเรื่องนี้ไปให้ทางเขตพิจารณา
ช่วงสายร่วมประชุมกับบอร์ดผู้บริหารบริษัทกรุงเทพธนาคมใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง
ประชุมเพื่อดูรายละเอียดสัญญาการเดินรถไฟสายสีเขียวรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะคะ
สิ้นสุดในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ผู้ว่าชัชชาติบอกว่าสัญญาจ้างเดินรถเป็นตัวหลักที่ทำให้เกิดหนี้
ส่วนตัวอยากรู้ว่าราคาจ้างเดินรถมันสมเหตุสมผลไหม
จริงแล้วที่อยากคืนที่สุดคือหนี้สินที่โยนมาให้กรทมต้องรับผิดชอบ
โครงสร้างพื้นฐาน สี่หมื่น กว่าล้านบาท
ทั้งทั้งที่รัฐบาลเองก็ได้ประโยชน์จากความเจริญก้าวหน้าของเมือง
ส่วนการขยายสัญญาสัมปทานที่จะหมดในปี สองพันห้า
สัญญาอยู่ที่สำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานคร
ก็ต้องเอามาคุยกันโดยให้สภากรทมดูเนื้อหาอย่างละเอียด
เพราะสัญญาเดิมที่ค้างอยู่ในคอรมอลเนี่ย
เกิดขึ้นจากการพิจารณาของคณะกรรมการที่ถูกตั้งขึ้นโดยมาตรา สี่สิบสี่
ถ้าศึกษารายละเอียดเชื่อว่าจะมีจุดที่ทำให้สัญญาถูกลงได้ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาไม่มีการใช้พรบร่วมทุนเข้ามาแข่งขัน
ซึ่งท่านผู้ว่าชัดชาติบอกว่าจะทำทุกอย่างให้ชัดเจนภายในหนึ่งเดือน
แต่นี่มันก็มีเรื่องหนี้ที่ผูกเข้ามา

ถ้าเกิดไอ้นี่โครงสร้างพื้นฐานเราไม่ต้องรับเนี่ยเราจะเบาตัวขึ้นเยอะไง
แต่ถ้าเกิดเราต้องมาจ่ายหนี้โครงสร้างพื้นฐานที่รัฐบาลออกไปก่อนด้วย
อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่ทำให้เปลี่ยนเรื่องกำไรขาดทุนไป

แต่กระบวนการนี้ยังไม่ค่อยชัดเจนเลยว่าตรงที่เอาหนี้โครงสร้างมาเนี่ย

เพิ่งวันแรกนะแต่เดี๋ยวค่อยคลี่ออกมา
เพราะหน้าที่เราคือเอาเอาเรื่องราวมาเล่าให้ฟังอะ

แล้วก็จุดไหนที่จะทำให้ค่าโดยสารถูกลงได้
ก็ต้องพยายามให้ถูกที่สุดว่า คนก็บ่นเรื่องนี้เยอะเรื่องค่าโดยสารนะครับ
ส่วนคำถามเรื่องถอดหน้ากากอนามัย

มาตรการผ่อนคลายโควิดสิบเก้าเนี่ยอาจารย์ชัชชาติผู้ว่ากทมบอกว่า
ในส่วนของกรุงเทพเดี๋ยวขอหารือกับสำนักอนามัย
แล้วก็ทางคุณหมอทางแพทย์ก่อน

ถูกต้องส่วนตัวเนี่ยผู้ว่าชัดชาติบอกอยากให้ผ่อนคลายมาตรการให้เร็วที่สุดเหมือนกัน
ภูเก็ตเนี่ยเขาให้ถอดหน้ากากอนามัยในที่โล่ง
แจ้งอากาศถ่ายเทสะดวกหรือว่าสวนสาธารณะสนามกีฬาได้แล้ว
กรุงเทพก็เหมือนกับภูเก็ตนั่นแหละเป็นเมืองท่องเที่ยวไม่ต่างกัน

เสียงเรียกร้องของสถานบันเทิงในกรุงเทพ
อยากให้ขยายเวลาเปิดไปถึงตีสอง
นี่ฮะอาจารย์ชัดชาติบอกอันนี้ถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
แล้วไม่ใช่แค่สถานบันเทิงนะ

สถานประกอบการสวนสาธารณะจะขยายเวลาให้หมดเลย

นี่ช่วงที่เรากำลังอ่านข่าวนี่
อาจารย์ชาติชาติผู้ว่ากรทมลงพื้นที่ไปดูสถานประกอบการ
แถวธนิยะถนนข้าวสารแล้วก็ซอยนานาด้วยนะฮะ

เอาดูเมื่อกลางวันหน่อย
สไตล์ของอาจารย์ชัดชาตินี่ครับ
ไปไหนมาไหนไม่มีพิธีรีตองฮะ
มื้อเที่ยงเมื่อกลางวันเนี่ยประชุมที่ศาลาว่าการกรทมเสร็จ
เดินมาหาข้าวกินแถวร้านข้าวแถวข้างสาราวาการกรทมนี่แหละ

ไปเจอกับน้องนักข่าวกลุ่มหนึ่งพอดี

มื้อเที่ยงของผู้ว่าชัดชาตินะฮะลองดูบรรยากาศตรงนี้หน่อย
นี่ค่ะ ครับ คือแถวแถวศาลาว่าการกรุงเทพมหานครของกินอร่อยเยอะนะพี่อุ๋ย ใช่
สมัยเราไปทำข่าวอะเนาะโอ้โหของกินเยอะจริง

เย็นเตอร์โฟก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ประตูผีอะไรแบบนี้ค่ะ
ใครจะตามรอยอาจารย์ชัชชาติก็ไม่ว่ากันนะคะดูแล้วน่ากินจริงค่ะ

ใช่ไปเดินแบบกินได้แบบตลอดทางเลยอะ